คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นอกจากจะมีการชุมนุมของกลุ่มราศดร
ในพื้นที่อนุสวรีประชาธิปไตยแล้วนะคะในพื้นที่จังหวัดอื่น
ก็มีแนวร่วมที่ออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะของการข้างเคียงกันไปนะคะ
พัทยาค่ะช่วงค่ำเมื่อวานก็มีการเหมือนกับว่า
มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็อยู่แถวนั้น
เขาก็ตะโกนต่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเขาบอกนะ
ต่อว่าคล้ายกับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเป็นขยะทำให้เศรษฐกิจไม่ดี
ทีนี้ค่ะก็เลยมีแกนนำของกลุ่มราศดรหกสามไม่พอใจ
เอาหัวเนี่ยไปโขกเข้ากับหน้าของชาวต่างชาติจนเขาได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้นะคะชาวต่างชาติก็คือเนี่ย
ที่ยืนอยู่กับลูกสาวอายุสิบขวบได้นะคะ
ก็มีลักษณะของการทะเลาะกันปะทะคารมกันเล็กน้อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ
ห่างจากป้อมตำรวจสพยโค้งดงตานนี่

เหมือนเขาเขาก็มายืนดูการปลาใสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จานิวก็มาเนี่ย ใช่ค่ะ

แล้วมันก็มีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
ในพื้นที่ของอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
แก่นำคณะราษดรพัทยาที่เป็นคนใส่เสื้อลายแล้วเอาหัวไปโขกเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายนาราธิวัฒน์คำมาหรือเคนนะคะ
แล้วก็มีการทะเลาะกันอย่างที่เห็นในภาพนะคะ

ชายชาวต่างชาติคนนี้สัญชาติรัสเซียค่ะ
นายวราดีสลาฟคิมอินนะคะอายุ
แล้วเขาก็เลยโชว์ว่านี่ไงเลือดออกที่จมูกแบบนี้นะคะ
ลูกสาวเขาสิบขวบอยู่ด้วยลูกสาวเนี่ยร้องไห้ใหญ่เลยนะคะก็ตกใจ

ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ดูแลความปลอดภัยอยู่ตรงนั้น
ก็ต้องมาระงับเหตุนะคะแจ้งกู้ภัยให้มาปฐมพยาบาล
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ต้องยุติแล้วก็สลายตัวกันไปค่ะ

ผมไม่ได้ต่อย

ก็อาจจะมีทะเลาะกับต่างชาตินิดนึงนะฮะไม่เป็นไรครับ
นี่ตอนที่เพื่อนมาพาตัวไปก็บอกว่า
ผมไม่ได้ต่อยเขาผมเอาหัวโขก อืม
แต่เขาก็คือก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็นี่แหละค่ะคงไม่ต้องบรรยายอะไรมาก

แต่ว่าทีนี้หลังจากเกิดเหตุนี้นะคะ
ตัวในเคนเองเนี่ยนะเขาก็ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊ก

เพราะว่าชายชาวรัสเซียมาต่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมว่าเป็นขยะ
ประท้วงกันทำไมทำให้เศรษฐกิจไม่ดี

แต่ด้วยเหตุการณ์ที่ว่าเมื่อเขาเขาบอกผมมาว่า

แล้วด้วยความคิดแล้วทัศนคติที่ต่างกัน
ซึ่งแรกมันเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเฉยครับ

เขาถามผมว่าคุณอายุเท่าไหร่คุณทำงานอะไร
แล้วคุณรู้เกี่ยวกับการเมืองมากแค่ไหน

ส่วนตัวผมผมไม่ได้มีความรู้เรื่องด้านการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์

จนที่ว่าผมยังพูดไม่เสร็จเขาก็ขัดขึ้นมา
เขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่า
เศรษฐกิจของพัทยาเนี่ยตอนนี้มันล่มจม
เพราะว่ามีคนอย่างพวกคุณมาชุมนุม
ที่กรุงเทพแล้วก็ที่พัทยาแล้วก็ทั่วประเทศไทย

ตั้งแต่ประยุทธ์มาอันนี้คือผมถามเขา

ผมก็เลยตอบไปว่าใช่พวกคุณอยู่สบาย
พวกคุณสามารถซื้อข้าวกินมื้อละพันได้

พวกผมยังหายากเลยแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บ

เขาชี้หน้ามาแล้วเขาบอกว่า

พวกเราคือขยะผมเลยบอกว่า
มันไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้ว
ผมเลยเดินเข้าไปประชิดเขามากขึ้น
จากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็พูดว่า
มาสิเอาสิเอาเลย

แล้วก็มีภาพตามที่เห็นครับ
แต่สุดท้ายแล้วนะคะตำรวจบอกว่า
มันก็เป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกาย

ว่าใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

ส่วนผู้เสียหายที่เป็นชาวรัสเซียเนี่ยค่ะ

แล้วก็ดูว่าอาการบาดเจ็บเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักขนาดไหนสาหัสไหม
ถ้าเจ็บหนักถ้าสาหัสเนี่ยก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
ระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวในเคนหรือว่านายนาราวิวัฒน์นะคะ
อยู่ที่สพเมืองพัทยาค่ะก็มีกลุ่มผู้ชุมนุม
ไปที่หน้าสพเมืองพัทยาด้วยนะคะไปเรียกร้องขอให้ปล่อยตัวนายนาราวิวัฒน์
ตำรวจก็เลยเชิญแกนนำเข้ามาอธิบายบอกว่าเป็นการกระทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างก็พยายามจะอธิบายชี้แจงกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาที่หน้าโรงพักกันนะคะ
สุดท้ายกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใจก็ใช้เงินสดหนึ่งหมื่นบาทในการประกันตัวนายนาราวิวัฒ
หรือว่าในเคนออกไปนะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกาย